คุณสั่งให้เสร็จก่อนไหมคุณสั่งเขาให้เสร็จก่อนคุณสั่งอีหมี่อะไรของคุณ

เล่าแล้ว เอ้า เพื่ออะไรอะ

รมดาด้วยดีกีคือด็อกเตอร์นะคะ ด็อกเตอร์ด้วยนะ
ฉันรู้แล้วพี่ตีกระเทียมบอกฉันทิ้งแล้ว เออ
ไม่แล้ว ใช่ไหมตอนนี้มีหลายคนแฟนกงแฟนเก่ากลับมาหมดเลยเหรอ
ตอนนี้ แฟนเก่าตั้งแต่สมัยสาวๆก็กลับมาหมด
ที่พูดเนี่ยนี่กำลังจะอ่านข่าวอย่าเพิ่งเอาเรื่องตัวเองก่อนเห็นเขาบอกว่าตอนนี้แฟนแฟนกลับมาหลายคนเลยเหรอ ตั้งแต่ทำศัลยกรรมเนี่ย ใช่ไหมพี่ตีว่า
จะไปกินกระเทียมมาคุณไอตีเล่าให้ฟังอยู่ เออ ก็สวยอะ อ่าอ่านอ่านอ่านอ่าน ก็บอกเด็กแฟนเด็กแฟนเก่าแฟนทอมกลับมาด้วยไหมอะ กลับสิ ชิวไงชิว้ หาไงชิวหา อะเชิญเชิญโอ ย แฟน ทอมกลับด้วยไหมอะ นี่ก็อยากได้เพชรได้พลอยอยู่เนี่ย อะเอาใหม่รัช ดา จู่ๆก็ มีข่าวออกมาอีกแล้วล่ะค่ะโอ้ตายแล้วเมื่อใหม่รัชดาเนี่ย
ช่างผมคู่ใจนะแล้วก็สนิทกันมากกับเจนี่

นะก็ออกมาเราก็ทราบกันแล้วว่า
เขาตัดขาดกับเจนนี่กันแล้วนะ

มีคนไปเชียร์ให้คืนดีกันด้วยนะ

ไม่มีวันละค่ะ เออนะประมาณนั้น เออ
งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนสาวแก๊งนางฟ้านะ
ซึ่งก็มีทั้งวุ้นเส้นนานาเนี่ย
ก็ต้องออกมานะออกโรงให้สัมภาษณ์กันหน่อยนะ
ว่าเนี่ยสองคนเขาทะเลาะกัน
แต่ว่ามันก็เหมือนพี่น้องทะเลาะกันแหละนะ

แต่เราจะเล่าให้ฟังนะว่าใหม่กับเจนนี่เนี่ย

เป็นเรื่องธรรมดามาก โอ้โหมันไม่ใช่เป็นร้อยครั้งพันหมื่นแสนครั้งอะ หลายทีแล้ว
คือสองคนก็เป็นอย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่ไม่มีอะไรแล้วทุกคนเพื่อนในแก๊งทั้งหมด

ดีก็บอกเดี๋ยวเขาก็ดีกันนู่นนี่นั่นต่างนานา
ผลปรากฏว่าดูท่าจะไม่ใช่แค่พี่น้องทะเลาะกันแล้วสิ
นี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลย

ก็เป็นเรื่องที่แบบเขาอะไรเขาเสียกันอะ

ทำไมถึงตอนใจจุดไคลแม็กซ์เสียงต้องเล็กขนาดนั้น

ไม่ก็ต้องเล่าหน่อยประชาชนรอฟังจริงไหม

รู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยออกมานะ

ดีกันแต่ผลปรากฏว่าออกมาปกป้องเจนนี่ใช่ไหมล่ะ

แม่นี่นี่เขาเข้าไปแบบว่าลบ

ไม่ตามไอจีเลยใหม่อะ

แล้วให้ฉันเล่านางมีบล็อกฉันด้วยเหรอ?

มันไม่มีใครรักพี่มากเพิ่มขึ้นนอกจากแฟนพี่แล้ว
ไม่มีพี่ยังไม่มีแฟนจะบ้าเหรอ
อย่านะไม่เคยผ่านมือชายใดนะคนนี้
กี่ปีแล้ว โอ้ย
บ้าเลวที่สุดเลย

คุณผู้ชมค่ะที่ฉันโดนลุมค่ะทำไงดีคะ

นี่ไงก็แกลุมฉันอยู่สองคนเนี่ยเอาไงดี
ก็ไม่ยอม ให้ฉันอ่านข่าวไหมนั่นแหละ ผลปรากฏว่านางก็เลยแบบว่า แล้วไงใหม่รัชดาไงต่อ
พอออกมาออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องนู่นเนี่ยต่างนานา
คือจริงแล้วเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ดี
เพราะว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วต่างนานา
แต่ถ้าสมมุติว่าเห็นว่า
ทางใหม่เขาอาจจะแบบ

หรือว่าไม่เดี๋ยวฉันพยายามจะใช้คำที่ดีที่สุด

อาจจะแบบว่าไม่พอใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ทุกคนก็อยากที่จะให้แบบว่าใหม่เขาก็เลยมอง
พูดแล้วใหม่เป็นคนดีมาก
น่ารัก มากเลยนะ เออ ไม่เวลา เวลาเจอกันก็ เป็นคนดี มากนะ เนี่ยตั้งแต่คบกับเขามาก็ณเดชน์ยาย่าแล้วก็ใช้เขาหมดเห็นไหมล่ะ
หนุ่มเป็นยังไงนู่นนี่จะตัดผมอะไรบอกพี่นะ
แกเป็นคนน่ารักแกเป็นคนแบบ friendly มากเลยนะ
ใช่ แต่นั้นก็เกิดเหตุการณ์เนี้ยเอาชิบหายแล้วสิมาแล้วมั้ง วันนี้ออกอากาศ
บ่อยนะกศธชก็จะเรียกคุณไปคุยแล้วนะ
อย่าคุยกับดิฉันเลยเดี๋ยวดิฉันไปทำไอ้นั่นให้

วันนี้นะฮะเอมมี่อมาเรียตอนแรกเขาก็แน่นอนว่าเห็นบอกจะไปออกรายการคุณแต่ตอนนี้ก็

คือพ่อแม่ของเขาเองเนี่ยเขามีรีสอร์ทอยู่ที่ภูเก็ตอยู่แล้ว

คือวันนี้หลังจากที่น้องเนี่ยพ้นโทษโอเคละเสพนางยอมรับว่าเสพ

นางเสพแต่จำหน่ายเนี่ยนางไม่ได้จำหน่าย

แต่ในขณะเดียวกันนางไปอยู่ในคุกมาเนี่ยสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ณวันนี้นางรับการสารภาพมาโดยตลอดถูกต้องไหมครับพี่

มันก็เลยลดโทษจากลดโทษเหลือแค่จำคุกสามเดือนปรับห้าพันบาท
แต่ก็ให้รอลงอาญาสองปี

แต่ทุกสามเดือนจะต้องมารายงานตัวจะต้องมาตรวจฉี่

ส่วนคดีการมียาไอซ์แล้วก็ยาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้น
ณตอนนี้ตำรวจบอกไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยง

ปี ยี่สิบห้าปีตอนแรกตอนแรกเห็นบอกตัดสิน

เพราะว่าการขายยาเสพติดแล้วก็ตอนนี้คือส่วนใหญ่ก็จะตัดสินตลอดชีวิตเกือบหมดอยู่แล้ว
ณตอนนี้น้องเขาออกมาแล้วก็เปิดใจเมื่อตอนสิบโมงเราลองไปฟังในช่วงที่น้องเขาเปิดใจกันฮะ

แต่ว่าอยู่ข้างในก็ไม่ได้ว่าสบายนะ
หนูก็คิดถึงแม่รู้ว่าแม่กับพี่ตั้มก็ช่วยหนู
ถึงที่สุดแล้วค่ะหนูก็หนูยอมรับว่าหนูแบบผิดจริงที่หนู
ไปเสพแต่ว่าหนูรู้ว่าหนูไม่ใช่คนดีแต่หนูก็จะไม่ทำอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะหนูขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนจริงนะคะ
ที่เคยให้โอกาสหนูแล้วที่หนูทำตัวไม่ดี
ขอโทษทุกคนและหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต ใช่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
คงอยากลองมั้งคะแต่ไม่ได้หนูแบบเหมือนที่บอกถ้าไม่มี
ใครเอามาให้หนูแล้วหนูไม่ทำมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ
แสดงว่าเราก็โทษตัวเองใช่หนูโทษตัวหนูเองหนูโทษตัวหนูเองคนเดียว
หนูเข้าไปหนูเจอคนมากมายเลยค่ะเจอคนแบบทุกแบบทุกอย่างมีทั้งมี
มีเป็นมีหลายอย่างมีเป็นโรคมีอะไรอยู่รวมกันหมดเลยค่ะ
ก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะแรกหนูเข้าไปหนูก็ร้องไห้อย่างเดียวเลย
หนูก็อยากออกมาแต่พอเหมือนที่บอกว่าร้องไปมันก็ออกมาไม่ได้
มันก็ต้องอยู่ข้างในอยู่ดีเพราะเราก็ทำอะไรไม่ได้
หนูก็ไหว้พระสวดมนต์อย่างเดียวเลยค่ะหนูขอโทษ
แล้วขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะคะ โอเค

ทนายประชาชนได้ข่าวจะปิดแล้วนะคุณหนุ่ม
ไม่ใช่อันนั้นชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

คุณอัจฉริยะกับทางทนายตั้มเนี่ยเขาทะเลาะกันตอนนี้

แต่เมื่อกี้แม่มาออกมาแล้วดูอ้วนเลยนะ
อ้วนพี่จะอนาคตเขาก็ถามว่าถ้าสมมุติมีโอกาสเนี่ย

เขาไม่คงไม่ได้กลับแล้วล่ะ

แล้วเราเหมือนจบอนาคตไปเลย

สิ่งที่ทำมาหลังจากนี้

นะฮะให้อยู่ในสายตาของแม่เขา

ก็จะไม่ปล่อยให้ลูกเขาอยู่นอกสายตาแล้ว
แล้วก็คงไม่ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตตามลำพังอีกแล้ว

คือเอาง่ายคือที่ปล่อยให้ลูกเขามาอยู่คนเดียว

จนถึงก็ต้องมาสร้างภาคสองในขณะที่เดินทางคือ

บ้านนางก็ตายกันเกือบหมดตอนซึนามิอะไรอย่างนี้

เราเคยไปบ้านนางเนอะ ที่บ้านนางอะ เออ นางหมดเลย

แม่ไปแล้ว อ้าว

จ๋าทำไมอีกล่ะสรุปมีแฟนหรือยังจะคบต่อไหมกับตุ๊ตนานันหลัก
ไม่รู้เหมือน อะไรอีกล่ะ เดี๋ยวอ่านเลยนะข่าวนี้อะให้ เดี๋ยวกลับมาครับ ทะลึ่ง